เตือนกันก่อนเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
เพราะว่าครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ในจุดที่เขาเรียกว่าจุดโค้งพันศพ
โค้งพันศพสารปู่โทน

เมื่อวานเราเพิ่งเล่าเรื่องราวของกู้ภัย
ที่ไป พบเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ

ทางลงเขาสารปู่โทนแล้วก็ถ่ายติดวิญญาณ
ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้ในช่วงเช้ามืด
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกครั้งแล้ว
ในจุดใกล้เคียงกันนะครับ
ปฏิเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาตีห้านะครับ

รับแจ้งเหตุรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ

ทางลงเขาสารเจ้าพ่อปู่โทน
บนถนนสายสามศูนย์สี่นครราชศรีมากบินบุรี
ช่วงกิโลเมตรที่สองร้อยแปดนะฮะ
อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ก็เป็นจุดทางลงเขาขาเข้า

ในช่วงสะพานต่างระดับโค้ง
ก็ได้ประสานรถน้ำอบตบุพราม
พร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยรุดไปดับไฟที่กำลังลุกท่วม

ไม่ทราบยี่ห้อสีและทะเบียนหัวลาก
ทราบเพียงแต่ทะเบียนตัวพ่วง เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งสี่ศูนย์ สระบุรี
บรรทุกก้อนกระดาษมาเต็มคันรถนะครับ
ก็คือพลิกคว่ำแล้วก็ชนอัดติดกับราวคอนกรีต

ก้อนกระดาษกระจายเกลื่อนถนนกีดขวางการจราจร

กว่าที่เจ้าหน้าที่จะควบคุมไฟที่ลุกท่วมตัวรถ
ต้องใช้เวลาในการฉีดน้ำดับไฟนานกว่าครึ่งชั่วโมง

ส่วนผู้ขับก็คือนายสมพงศ์อันทเกตอายุ สี่สิบหก ปี

มีพลเมืองดีเข้าช่วยเหลือออกจากกองเพลิงได้ทัน
รอดตายจากการถูกไฟคลอกอย่างหุดหวิดนะครับ
แต่ก็มีได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลศีรษะแตก
กู้ภัยจึงนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลนาดีนะครับ
ในจุดเกิดเหตุก็ยังพบรถบรรทุกหกล้อตู้ทึบ
อีซูซุสีขาวทะเบียน แปดสอง สี่เจ็ดห้าหก ปราจีนบุรี
โดยมีนายวิชาญสิทธิมงคลอายุ ห้าสิบสาม ปีนะครับ
รถถูกเฉียวชนได้รับความเสียหาย

ก่อนหน้านี้ได้มีการสอบถามคนขับรถบรรทุกพ่วง
คือนายสมพงศ์ที่รอดตายอย่างวุดหวิดจากอุบัติเหตุ

ก็เปิดเผยบอกว่าเขาขับรถบรรทุกกระดาษ
จากอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
กำลังจะไปส่งที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
แต่พอถึงจุดเกิดเหตุลมเบรกมันหมดนะฮะ

พร้อมกับให้สัญญาณรถคันอื่นที่วิ่งร่วมมาด้วยกัน
ก่อนรถของเขาจะแหกโค้งพลิกคว่ำในที่สุดนะครับ
โอ้โหอันนี้คนขับรถสิบแปดล้อบอกนะ

เขาก็บอกนะว่าผมขับมาจากจังหวัดนครราชศรีมา
จะไปส่งอะไหล่รถยนต์ในพื้นที่อำเภอประจันตคามที่ปราจีนบุรี
ทีนี้ตอนที่วิ่งมาทางลงเขาเนี่ยนะ
เห็นแล้วเห็นรถบรรทุกพ่วงวิ่งมาด้วยความเร็ว

ผมเนี่ยพยายามหลบเข้าข้างซ้าย
แต่ก็ถูกตัวพ่วงเกี่ยวไปด้วย
แล้วก็ชนเข้ากับก้อนกระดาษได้รับความเสียหายค่ะ
เหมือนว่าเขาเหมือนโค้งอะ
เหมือนโค้งแล้วเขาตีไปเขากลัวผมจะออกขวามั้ง
ผมผมวิ่งเลนซ้ายอยู่แล้วมันมีมาเป็นแถว
จังหวะเขาเขาจะอยู่ฝาแล้วเขาหางเขาสะบัดมาโดน
โดนปั๊บก็เกาะไปด้วยกัน ครับ

จังหวะแบบเขาเหมือนเขากลัวให้ให้เหมือนขอทางเขาหน่อยครับ
เหมือนว่าให้ทางเขาหน่อยแต่ไม่มีไม่มีใครอยู่เลนขวาหรอกครับ เราก็ว่าเอ๊ะ
นี่นะครับก็รอดตายมาได้อย่างบุดหวิดนะฮะ
แต่ว่าจุดตรงนี้คือเป็นจุดที่ชาวบ้าน
เขาบอกว่าเป็นโค้งพันศพสารปู่โทน
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเป็นประจำเลย
แล้วก็อย่างที่บอกไปอย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปนะฮะ
เมื่อวานเราเพิ่งเล่าข่าวว่ากู้ภัยไปช่วย
ในการที่จะช่วยชีวิตผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ
เหตุการณ์วันที่เจ็ดมกราคมตอนสองทุ่มครึ่ง
รถสิบล้อบรรทุกเข้าสารชนท้ายรถพ่วง
ตรงเส้นเดียวกันนี่แหละฮะทางลงตรงนี้
แต่ว่าตรงกิโลเมตรถัดไปสักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าล่าสุดที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟัง
กิโลเมตรที่สองศูนย์แปดใช่ไหมสองร้อยแปดใช่ไหม
แต่ว่าเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมเกิดเหตุที่กิโลเมตรที่ สองร้อยสิบเอ็ด นะครับ
เหตุการณ์นั้นทำให้กู้ภัยเนี่ย
สามารถช่วยชีวิตคนขับรถบรรทุกได้หนึ่งคน
เพราะว่าเป็นคนขับแล้วก็ได้รับอุบัติเหตุแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
แต่ภรรยาคนขับเสียชีวิต
และที่กู้ภัยถ่ายติดภาพภาพหนึ่งลักษณะเหมือนติดวิญญาณของผู้หญิง
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดซ้ำซ้อนบนจุดเดิมโค้งพันศพสารปู่โทนนะครับ